ค่ะเดี๋ยวไปดูพระเอกที่คนนี้ดีกว่าละกัน
ได้เงินไปละหนึ่งล้านสองแสนบาท
ขายต้นอะไรกันนะ หลากหลายพัน
เงินจำนวนนี้คุณผู้ชมค่ะเขาไม่ได้เก็บไว้ที่ตัวเองนะ
บริจาคหมดเลยค่ะให้กับมูลนิธิรามาธิบดีนั่นเองนะคะ
แล้วก็นำไปให้ด้วยตัวเองเลยนะจ๊ะ
แล้วก็พอมีโอกาสเจอสื่อมวลชนรอบนี้ค่ะ
เจ้าตัวก็เลยขอถือโอกาสเปิดใจนิดนึงละกัน
ทำไมค่อยหายไปเกลี้ยงเลย
กำลังถูกจับตามองว่ามีปัญหากันหรือเปล่า
นะคะแล้วก็เคนเนี่ยบอกว่ามีเรื่องงอนกันจริง

เคนบอกว่าตัวเองเนี่ยมัวแต่สนใจเรื่องต้นไม้

จะไม่ค่อยมีเวลาเล่นกับน้องเท่าไหร่เลย
เออแต่ตอนนี้เคลียร์กันแล้วนะคะ

เขาไม่ได้ลบครับเขาแค่แบบซ่อนไว้ครับ

เกิดจากอาจจะเกิดจากการที่ผมอยู่สวน

อาจจะแบบไม่มีเวลาแบบเล่นกับเขามั่งอะไรอย่างนี้

ก็จริงก็เคลียร์หมดแล้วครับผมก็ไม่รู้ด้วยครับ
ผมก็เพิ่งรู้วันวันเดียวกับที่ออกข่าวนะครับ

แบบค่อยลบทีละรูปทีละรูปแบบ
ไม่รู้แบบจะสังเกตหรือเปล่าสุดท้ายก็เกือบหมดอะ

ก็คุยกันบอกว่าโอเคต่อไปแบบจะ balance เวลาใหม่อะไรเงี้ย อ่าไม่ งอนกันนะ อืม ค่ะ เออค่ะเออนะเอสเธอร์เขา งอนแต่เคนไม่รู้พอมารู้ตัวอีกทีก็ไอจีเกือบเกลี้ยงแล้ว